ท่านผู้ชมครับอันนี้คิวแทรกด่วนที่สุดของการเมืองไทยในวันนี้แล้ว

บิ๊กตู่ประกาศวางมือทางการเมือง
เมื่อช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาแปดนาทีนะครับ เนื้อหาใจความเนี่ยก็คือการเขียนจดหมาย
ปัจจุบันยังทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ประกาศวางมือทางการเมืองด้วยการลาออกจากสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติด้วยนะครับ
พร้อมกับบอกว่าประชาชนคนไทยและสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติ
ตนเนี่ยต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่สนับสนุนพัก
แล้วก็ตัวเขาในการเลือกตั้งที่ผ่านมาจนได้สอสอมาสามสิบหกคน
แล้วที่ตัดสินใจเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติเพราะต้องการร่วมสร้างพรรคที่มีคุณภาพ
มีอุดมการที่แข็งแกร่งมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และเป็นหลักให้กับบ้านเมืองในอนาคตที่ผ่านมา
พลเอกประยุทธ์บอกว่าสัมผัสได้ถึงความเข้าใจเห็นอกเห็นใจ
และความเชื่อมั่นในตัวตนอย่างทราบซึ้งยิ่ง และเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม
เชื่อว่าทุกคนคงรู้ดีว่าตลอดเก้าปีเศษ ที่ทำหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ทำงานมาอย่างมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มกำลัง
เพื่อปกป้องรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประโยชน์ของประชาชน
อันเป็นที่รักยิ่งและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐบาลต่อไปจะพัฒนาต่อ
และขอให้ประชาชนไว้วางใจและสนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติต่อไป ค่ะ
นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยทิ้งท้ายว่าขอขอบพระคุณครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาข้างบนนะเห็นไหมจากนี้ไปผมขอประกาศวางมือทางการเมือง
อาจจะมีคนเคยคิดว่าเอ๊ะสักวันหนึ่งบิ๊กตู่ก็อาจจะต้องวางมือทางการเมือง
คือตั้งแต่ที่จบการเลือกตั้งไปเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม ก็เป็นคำถามที่หลายคนถามบิ๊กตู่อยู่ตลอด
แล้วก็ถามทิศทางของรวมไทยสร้างชาติมาตลอดว่าบิ๊กตู่จะเอายังไงต่อไป จะวางมือทางการเมืองเลยไหมหรือว่าจะเดินหน้าเล่นการเมืองต่อ
เสียงสอสอของรวมไทยสร้างชาติที่ได้มาอาจจะไม่ได้น้อยมากนักสำหรับพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นใหม่
แต่มันอาจจะน้อยเกินไปสำหรับ บิ๊กตู่หรือเปล่า ในการที่จะไปต่อสู้แข่งขันในการเป็นนายกต่อใช่ไหมฮะ
วันนี้ประกาศวางมือทางการเมืองนะฮะอาจจะคิดว่าบิ๊กตู่สักวันหนึ่งคงเลิกเล่นการเมืองแล้วนะแต่ไม่คิดว่าจะเป็นวันนี้
เออไม่คิดว่าจะประกาศวันนี้เพราะว่าวันนี้ประชุมครม.ตอนให้สัมภาษณ์ก็ไม่ได้มีท่าทีพูดถึงเรื่องนี้นะ
ก่อนจะโหวตนายกสองวันเองจะส่งผลนัยยะอย่างไรหรือไม่

ผู้ชมครับ ประชุมครมวันนี้วันอังคารนะฮะหลังประชุมครมเสร็จนี่ครับ

เพราะเพจเฟซบุ๊คพักรวมไทยสร้างชาติเนี่ยโพสต์ตอนสิบหกนาฬิกา
นี่ช่วงบ่ายนะฮะพลเอกประยุทธ์เดินมาถึงที่โพเดียมเวลาแถลงข่าวหลังเลิกประชุมคอรมอ
วันนี้สีหน้ายิ้มแย้มอารมณ์ดีเลยล่ะ เห็นไหมบอกวันนี้ฟ้าแจ่มใส

ประชุมคอรมอก็ประชุมปกติ
บวนการเรื่องของกระบวนการเรื่องของกฎหมายนะรัฐธรรมนูญนะจ๊ะ
วันนี้ก็เป็นเรื่องของการประชุมปกติ

ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร พลเอกประยุทธ์วางมือทางการเมืองแล้วนะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ แล้ววันนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะ ใช่ค่ะ
ตามกันมาติดติดเลย ความจริงข่าวเนี่ยมาก่อนข่าวบิ๊กตู่อีก อืม
นี่ฮะคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทย
สสปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่หนึ่งของพรรคไทยสร้างไทยซึ่งปาร์ตี้ลิสต์ได้คนเดียว
นี่ฮะ โดยได้แจ้งข่าวเอาไว้นะครับบอกว่าขอแจ้งลาออกจากการเป็นสสพรรคไทยสร้างไทย
ตามที่ประกาศวันที่เข้าสภาครั้งแรก แล้วก็จะเลื่อนลำดับผู้สมัครของพักเนี่ย
ขึ้นมาแทน นี่ฮะ คุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่ประกาศ
ตั้งแต่ก่อตั้งพักวันแรกคือขอเป็นเสาเข็ม ลงหลักปักฐานตั้งพรรคให้สำเร็จ
แล้วก็เป็นสะพานเชื่อมโยงคนทุกวัยเข้ามาทำงานเพื่อบ้านเมือง
ให้พักเป็นสถาบันทางการเมืองที่ประชาชนเป็นเจ้าของ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ขออาสาออกไปทำงานร่วมกับประชาชนอย่างเต็มที่
และขอยืนยันถึงจุดยืนของพรรคไทยสร้างไทย ที่จะโหวตให้กับพรรคที่มีเสียงเป็นอันดับหนึ่ง ก็คือ นี่แฮชแท็กพิธา นะเป็นนายกคนที่สามสิบจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้สำเร็จพร้อมกับเรียกร้องไปยังส ค่ะ
สิบ สวให้ยึดหลักการประชาธิปไตยไม่ฝืนเจตจำนงของประชาชน
ซึ่งมีแต่จะนำพาประเทศไปสู่หล่มความขัดแย้งครั้งใหม่
แต่คุณหญิงสุดารัฐยังเป็นหัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยนะครับ

เดี๋ยวก็ต้องเลื่อนลำดับขึ้นมาลำดับสองก็คือคุณถากรธนสิทธิ์ ค่ะ
ที่เป็นเลขาธิการภักดิ์ไทยสร้างไทยนะครับ
ไหม อ่า อ่านี่ไง ลำดับเป็นแบบนี้นะคะ
ถ้า คุณถากร

ถ้าลาออกอีกก็เป็นคุณสุพรรณมงคลสุธี

ก็ถึงแดดญี่ปุ่น ใช่ค่ะ

แน่นอนว่าหลายคนก็อยากจะรู้ว่าแล้วรวมไทยสร้างชาติจะยังไงกันต่อ

ทีของพักเป็นยังไงจุดยืนของพักเป็นยังไง
มารืนนี้แล้วอะโหวตนายกแล้วมันยังไงกันต่อ
นายเอกนัทพร้อมพันธ์นะคะเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติก็เลยเป็นตัวแทนออกมาแถลงจุดยืนของพรรค
โดยบอกว่าจริงพลเอกประยุทธ์เนี่ยเคยพูดคุยเรื่องนี้มาก่อนหน้านี้แล้วล่ะ

ใช่ว่าจะประกาศวางมือทางการเมืองแล้วก็คณะกรรมการบริหารพักเนี่ย
ก็เคยได้รับทราบประเด็นเรื่องนี้มาก่อนแล้วด้วยเหมือนกัน
โดยคุณเอกณัฐบอกว่าพลเอกประยุทธ์เป็นผู้ที่วางรากฐานทางการเมือง
และต้นทุนเพื่อใช้ต่อยอดในอนาคต
ไม่ว่าจะเป็น สามสิบหก สส หรือเสียงโหวตจากประชาชนกว่า สี่ล้านเจ็ดแสนเสียงทั่วประเทศ
แม้ว่าท่านจะวางมือทางการเมืองแต่รวมไทยสร้างชาติก็ขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่า
เราจะเดินหน้าสานต่อภารกิจทางการเมืองด้วยกลไกที่แน่วแน่มั่นคงทางเจตนารมณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อไป
เชื่อว่าทุกคนก็จะนำมาเป็นแบบอย่างในการทำหน้าที่ในฐานะนักการเมือง
เพื่อทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชน
ผมเชื่อว่าท่านคงปฏิบัติหน้าที่สุดกำลังจนถึงวินาทีสุดท้าย
ก็คือจนกว่ารัฐบาลชุดใหม่จะได้เข้ามาปฏิญาณตน
จนถึงวันนั้นเราไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่
ผมเชื่อว่าท่านคงทำหน้าที่ของท่านอย่างดีที่สุด
นะครับ เราก็ถามต่อนะคะว่าแล้วจุดยืนของรวมไทยสร้างชาติ
ในการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันพฤหัสบดีนี้ล่ะเป็นยังไง
คุณเอกณัฐบอกว่าก็ยืนยันมตินะครับ
ไม่สนับสนุนนายพิธาเป็นนายกชัดเจน
และถามว่าแล้วถ้าพักเก้าไกลเขาไม่ได้เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลแล้วอะ
จุดยืนของรวมไทยสร้างชาติจะสนับสนุนเพื่อไทย
หรือว่าพักร่วมรัฐบาลพักอื่นไหม
คุณเอกณัฐก็บอกว่ารวมไทยสร้างชาติในตอนนี้และอนาคต
จะไม่สนับสนุนรัฐบาลของนายพิธาหรือส่วนไหนของรัฐบาลก็ตาม
ที่มีวาระผลักดันการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ค่ะ
เราไม่สนับสนุนรัฐบาลนะครับ หรือจะส่วนไหนของรัฐบาลก็แล้วแต่
ที่มีวาระผลักดันการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ผมสมมุติก็ได้ว่าเปลี่ยนจากคุณพิธาแต่ในที่สุดพรรคร่วมรัฐบาลยังมีพรรคก้าวไกลอยู่
เราก็คงไม่สนับสนุนรัฐบาลที่มีวาระผลักดันการแก้ไขกฎหมาย

ก็คือถ้าซีกพักร่วมพักไหนก็แล้วแต่ยังมีพักก้าวไกล

เด็ดขาด หรือว่าจะเป็นพรรคไหนที่มีนโยบายเรื่องการผลักดันวาระแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง รวมไทย

วันนี้มีจดหมายอีกหนึ่งฉบับ คุณพีรพันธ์ คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็โพสต์ เฟซบุ๊ก เหมือนกันนะ
นี่คุณพิรพันธ์นี่ลาออกจากการเป็นสอสอนะ ใช่ค่ะ
บอกต้องการมาทำงานช่วยเหลือบิ๊กตู่กันต่อไป ถูกต้อง
บอกว่าจะขออยู่ช่วยงานพลเอกประยุทธ์ วันนี้บิ๊กตู่วางมือทางการเมือง

โพสต์ภาพลงในเฟซบุ๊กเป็นภาพเดินคู่กับพลเอกประยุทธ์
เขียนข้อความบอกว่า กราบเรียนเพื่อนสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ
และพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ พลเอกประยุทธ์ได้หารือกับผม
เกี่ยวกับเส้นทางการเมือง ท่านไม่มีความประสงค์จะแสวงหาอำนาจทางการเมือง
เพื่อประโยชน์อะไรส่วนตัวเลย ท่านเพียงอยากขอโอกาสสารงานต่อในสิ่งที่ท่านมุ่งหวังตั้งใจ
แต่เมื่อไม่มีโอกาสนั้นและตัวท่านเองเห็นว่าถูกโยงเป็นประเด็นให้พักถูกวิพากษ์วิจารณ์
ด้วยความเป็นสุภาพบุรุษของท่านที่เกรงใจคนอื่นอยู่เสมอ
เกรงว่าจะทำให้พักมีปัญหาอีกทั้งมีการพยายามสร้างเรื่อง
ว่าท่านพยายามจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยทำให้เสียภาพทั้งตัวท่านและพรรค
ดังนั้นเพื่อยุติปัญหาทั้งหมดจึงเห็นว่าการวางมือทางการเมืองของท่าน
เป็นหนทางที่ดีที่สุด อย่างไรก็ตาม ท่านจะยังยืนเคียงข้างพวกเราและพรรคเราตลอดไป
ผมมั่นใจว่าพวกเราทั้งสามสิบหกคน
จะเป็นเมล็ดพันธุ์ของคนที่เข้ามาทำงานเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน
เราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
เราจะได้รับการสนับสนุนให้มั่นคงและมีจำนวนมากยิ่งขึ้นในโอกาสต่อไป
ทุกอย่างเดินหน้าได้ด้วยกำลังใจและความเชื่อมั่นเสมอ
ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนคุณธนกรวังบุญคงชนะ
ในฐานะรองหัวหน้าพักนะคะก็แชร์ข้อความที่พลเอกประยุทธ์ประกาศวางมือทางการเมือง
แล้วก็โพสต์ภาพที่เดินคู่กับพลเอกประยุทธ์ที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยเช่นเดียวกัน
คุณพิรพันธ์ตอนนี้เข้าโรงพยาบาลอยู่นะฮะ ผ่าตัดหัวไหล่ อ่าใช่ต้องไปผ่า
หัวไหล่ อืม นะฮะ คือถ้าดูอย่างนี้เนี่ยท่านนั่นเท่ากับว่าทางพรรครวมไทยสร้างชาติเองเนี่ย
จะไม่มีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกของพักขึ้นชิงตำแหน่งนายก
เพราะว่าสองคันดิเดตนายกของพักมีสองคน
คุณพิรพันธ์แล้วก็พลเอกประยุทธ์ ลาออกแล้วทั้งคู่
คุณพิรพันธ์เนี่ยออกจากสอสอแต่ประกาศไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า
จะไม่มีการเสนอชื่อคุณวิรพันธ์เนี่ยขึ้นชิงแคนดิเดตนายก

แม้ชื่อจะยังอยู่ในแคนดิเดตนายกนะฮะ
นั่นเท่ากับว่าต้องไปดูว่าพักอื่นจะเป็นอย่างไรกันต่อ

แต่ตอนนี้น่าจะไม่มีใครเสนอชื่อแข่งกับคุณพิธา อืม

สามเจ็ดหก นะฮะ นั่นแหละค่ะ